จะทนแล้วจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับจ๊ะอาสยามไงคุณกับบ้านเจ้าปัญหา
แต่ว่าล่วงเลยมาหนึ่งอาทิตย์ให้ทนายโทรหาเจ้าของโครงการกลับไม่รับสายคุณ
ก็เลยตัดใจประกาศตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยว่าหากใครสนใจโทรหาจ๊ะโดยตรง
จากเน็ตรวมตกแต่งห้าล้านกว่าตอนนี้ขอขายขาดทุนแค่สามล้านห้านะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องขายนาฬิกาไปซื้อบ้านใหม่แถวแจ้งวัฒนะมัดจำกันยายนนี้นะคะ
เข้าไปคุยทนายก็คุยว่าเอ๊ะข้อสรุปจะเป็นยังไงเพราะว่าน้องต้องใช้ตังค์แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวต้องซื้อบ้านหลังใหม่บ้านหลังใหม่เนี่ยเลื่อนจากสิงหามาเป็นกัญญา
กันยาเนี่ยจ๊ะต้องจองแหละ คือมันกระทบจริง ๆ นะ กระทบมากๆ กระทบมาก ๆ ค่ะ
ไม่ใช่แค่จ๊ะคนเดียว ตอนนี้ทั้งหมู่บ้านนะคะ คือคนที่จะขายบ้านณวันนี้มีทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้าสิบ เคส
โดยที่สุทธิถึงจ๊ะนะคะสามล้านห้าเพราะปกติมูลค่าจะอยู่สี่ล้านฝ่า
ขายแบบเทเลยเพราะจ๊ะไม่อยากอยู่ที่นี่

ไม่อยู่แล้วค่ะแล้วจ๊ะก็เข็ดไปเลยกับโครงการนี้จ๊ะพูดตรง
โอ้ก็เสียความรู้สึกกันไปนะ

นะแล้วจากที่ห่างหายจากการใบ้หวยนะคะจ๊ะบอกว่า
ขอเคลียร์บ้านให้เสร็จก่อนงวดกันยายนนี้มาแน่นะคะ
เล็งไว้แล้วว่าเลขที่บ้านหลังใหม่อาจจะให้โชคก็เป็นได้จ้า
งดใบ้เลขเลยนะคะ

ม้วนหน้าไหมฟาดคอไหมเพื่อน
รอหนูมัดจำบ้านหลังใหม่ไม่แน่เลขที่บ้านหนูอาจจะเห็งก็ได้

นี่ขนาดว่าเดี๋ยวยังไม่บอกยังไม่บอก
แต่บอกไปแล้วเมื่อกี้ไม่รู้คุณผู้ชมจดทันหรือเปล่านะคะ